คุณผู้ชมมาดูที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจถูกกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสามคน
โดยบอกว่าเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพมาตรวจจับลิขสิทธิ์ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดคุณผู้ชมค่ะนะคะมาล้อมตำรวจนะคะ
เป็นชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองซึ่งลงไปปฏิบัติหน้าที่จับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
แต่เขาไปแบบไม่ได้สวมเครื่องแบบเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้ค้าไม่พอใจแล้วก็เกิดการคือกระทบกระทั่งจนมีการรุมทำร้ายตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปสามนายนะคะ
หนึ่งในตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บคือร้อยตำรวจตรีจักรพงศ์ศรีสุวรรณเป็นรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง
บอกว่าไปปฏิบัติงานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง
ก็เข้าไปตรวจสอบตลาดนี้แล้วไปเจอสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
ก็แจ้งพ่อค้าแม่ค้าจะเอาตัวไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพัก
แต่ว่าคุยกันไม่ลงตัวก็เกิดการชุลมุนขึ้น
จนตำรวจถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ตัวเขาเองตอนนี้ยังเจ็บตามตัวแล้วก็ยังมึนๆด้วยค่ะ แล้วก็ พอเข้าไปก็ เขาก็ คุยไม่รู้เรื่องก็จะเหมือนว่าจะหาว่า ตำรวจเนี่ยเหมือนว่าจะมาตกลงอะไรกันเราบอกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เรามาเพื่อตรวจสอบไอ้ คนที่ทำความผิดผมก็รายงานนายแล้วว่าว่าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างเนี่ยเขาไม่ยอม
ถอนกำลังจะกลับเขาก็เรียกคนมาปิดล้อมแล้วก็ กระทืบเลย ตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าค่ะได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ค้าในตลาดไม่มั่นใจว่าตำรวจที่เข้ามาตรวจสอบ
เป็นตำรวจจริงหรือมิจฉาชีพ อืม
เพราะว่าไม่ได้ไม่ใส่เครื่องแบบแล้วไม่ฟังอะไรเลย
จะจับตัวเด็กที่นั่งขายของแทนแม่ซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบแปดเนี่ย
จะจับไปโรงพักจะไปปรับอย่างเดียว
เขาก็เลยเกิดการไม่มั่นใจขึ้นค่ะ พ่อค้าแม่ค้าคือเขารู้แล้วอะไรคืออะไรแต่เขาไม่ได้ขัดขืน เขาให้พี่กลับแต่พี่ไม่กลับพี่จะหิ้วให้ได้ แต่ถ้า เป็นเครื่อง แบบแต่แต่ถ้าเป็นอะไรเจ้าที่ใส่เครื่องแบบมาเต็มที่เขาโอเคหรือใส่เสื้อกั๊กมา กรมการปกครองหรือเครื่องแบบทั้งอย่างที่ว่า ยืนยันได้เพราะตอนนี้มาเราไม่รู้เป็นครับครับแต่เขาแสดงบัตรมา บัตรบัตรตำรวจครับ ครับใช่

ทำไมเขาถึงต้องรวมตัวกันแบบนั้นนะคะ
กลุ่มพวกพ่อค้าที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
คือไปกันเยอะเลยคุณผู้ชมครับ
ไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทอง
เนี่ยค่ะโอ้โหมากันเพียบเลยค่ะ
มาพูดคุยกับพลตำรวจตรีภัยศาลพฤกษ์จำรูน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทอง
อยากจะฟังคำชี้แจงอยากจะทำความเข้าใจ
โดยท่านก็บอกว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเรื่องสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ตลาดเนี่ย
ทำสั่งการจริงแต่ว่าเกิดการเข้าใจผิดจนตำรวจถูกทำร้าย
ซึ่งตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ยก็แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองอ่างทองนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนที่ทำผิดเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วยืนยันว่า

ล่าสุดนะคะก็มีนายกอนะคะนายนับเป็นนามสมมุตินะคะ

ก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอ่างทองค่ะ